คุณสรรญาหวังเจริญสุขหรือว่าทนายนิด้าโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก
เรื่องกรณีการพลัดตกน้ำจนเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
ที่บอกว่าไปถ่ายปัสสาวะที่ท้ายเรือ

ทนายนิด้าบอกว่า ดูจากสภาพเรือแล้ว
ก็ไม่รู้แหละว่าคุณแตงโมเนี่ยสนิทกับคนบนเรือขนาดไหน
ถึงสามารถกล้านั่งยองฉี่ท้ายเรือได้
และต้องปวดท้องหนักขนาดไหนคือปวดท้องฉี่หนักขนาดไหน
ถึงรอเข้าฝั่งไม่ทัน
ส่วนชุดบอดี้สูตรที่คุณตังโมใส่
ถ้าจะถอดตั้งแต่ด้านบนลงมามันก็คือมันก็ต้องแก้ผ้าทั้งตัวเนา

ส่วนเรื่องของคดีความค่ะทนายนิด้าพูดแบบนี้
จากการดูข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกมา
ทนายนิด้าเชื่อว่า
ไม่น่าจะเป็นเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุโดยตัวของคุณแตงโมเอง
น่าจะมีเรื่องบางอย่างปิดบังเอาไว้
ส่วนคุณแม่ของคุณตังโมเองก็สามารถติดต่อทนายความ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีความหรือการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายค่ะ
จะมีอะไรที่มันปิดบังกันมากกว่านั้น
ดังนั้นเนี่ยถ้าโดยหลักธรรมชาติของการที่ว่า
การที่คนเรามันปิดบังอะไรสักอย่าง
แปลว่ามันต้องเป็นเรื่องที่มันไม่ชอบมาพากล
ต้องเป็นเรื่องที่มันไม่สามารถที่จะพูดอะไรกันทุกอย่าง

ทีนี้ถามว่าถ้าสมมุติว่าแตงโมเกิดเกิดอุบัติเหตุด้วยตัวเองเนี่ย
มันไม่ได้มีเหตุผลอะไรที่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น

คุณแม่เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะแต่งตั้งทนายความตั้งแต่ในชั้นนี้เลยนะคะ
เพื่อที่จะคอยให้คำปรึกษาหรือชี้แนวทางที่ถูกต้อง
ว่าคุณแม่ควรจะเข้าไปมีส่วนร่วมหรือมีบทบาทอย่างไรกับเรื่องนี้
หรือจะไปปกป้องเรียกร้องสิทธิ์อะไรให้กับตัวคุณแม่เอง
หรือให้กับตัวคุณแตงโมได้มากกว่านี้คุณแม่สามารถทำได้